มีผู้ชายคนหนึ่งเมื่อวันตรุษจีนที่ผ่านมาเนี่ย

เป็นศพอยู่ในคูระบายน้ำ

อย่างนี้ต้องไล่ตรวจสอบแล้วครับว่ามันเกิดอะไรขึ้น

แต่ว่าดูช่วงที่ไปเจอศพก่อนนะครับ

มีชาวบ้านแจ้งเจ้าหน้าที่ว่ามีศพอยู่ในคูระบายน้ำ

ใกล้กับป่าชายเลนในซอยบางชีเหล้าตะมนต์รัศดาอำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ต
ที่เกิดเหตุเนี่ย จะห่างเข้าไปจากปากซอยสักประมาณหนึ่งกิโลเมตรนะครับ

พบว่าคือนายพีรพงศ์แก้วมัวมุด
ชื่อเล่นชื่อบอยอายุสามสิบห้าปี
พื้นเพเป็นชาวจังหวัดชายภูมินะครับ
ที่เสียชีวิตอยู่ที่คูระบายน้ำ
สภาพศพคือหน้าคว่ำนะครับ
ส่วนตัวของนายพีรพงศ์เนี่ยจะไว้ผมยาวนะฮะ
เสื้อยืดสีดำกางเกงยีนสีน้ำเงินนะครับ
แล้วก็มีรอยสักที่แขนซ้าย
สภาพศพเริ่มขึ้นอืดแล้วนะครับ
แล้วก็มีบาดแผลที่ศีรษะด้วย
คาดว่าเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่าสี่สิบแปดชั่วโมงก่อนมีคนมาเจอศพ
นี่นะฮะเขาหายไปตั้งแต่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์

ก็ใกล้เคียงกับเวลาที่เจ้าหน้าที่เนี่ยชนะสูตรเอาไว้ในเบื้องต้น
ในที่เกิดเหตุมีจักรยานยนต์ของผู้ตายจอดอยู่คันหนึ่งด้วยนะครับ
แล้วก็มีหมวกกันน็อกที่อยู่ในคูน้ำ
แล้วก็มี หมวกผ้าเนี่ยตกอยู่ใกล้กับจุดพบศพด้วย
เป็นหมวกผ้าที่ยังไม่ยืนยันว่าจะแค่ของผู้ตายหรือเปล่า
นะฮะไม่รู้จะใช่ของเขาหรือเปล่าหมวกใบนี้นะฮะ
แต่จักรยานยนต์เนี่ยมีนะครับแล้วก็มีหมวกกันน็อกใบหนึ่งตกอยู่
แต่หมวกผ้าใบนี้ยังไม่ยืนยันนะครับ
พงหญ้ามีร่องรอยคล้ายการต่อสู้กับรอยลากด้วยนะครับ
นี่ฮะ ซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะเป็นลักษณะแบบไหนอะไรยังไงกันแน่
แต่มันเป็นลักษณะแบบย่ามันแบบเรียบลากเข้าไปนะฮะ
วันนี้คุณนฤทธบุญนิ่มผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี ลงพื้นที่ไปดูเรื่องนี้นะครับ
นี่คือที่เกิดเหตุนะครับหลังจากพบศพค่ำเมื่อวานนี้

สพเมืองภูเก็ตวันนี้ไปกับชุดพิสูจน์หลักฐานไปเก็บหลักฐานเพิ่มเติม
แล้วก็เชิญตัวเพื่อนของผู้ตายสองคนนะฮะมาหาหลักฐานมาสอบปากคำเพิ่มเติมด้วยนะครับ
เอาหมวกกันน็อกของผู้ตายไปวางที่จุดเจอศพด้วย เพื่อจำลองเหตุการณ์ความเป็นไปได้
ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น นายประสิทธิ์เป็นสุขหรือว่าในบู้อายุห้าสิบปีนะครับ
เป็นหนึ่งในเพื่อนของผู้ตายผู้ตายชื่อนายพีรพงศ์หรือในบอย
ที่เขาอยู่ด้วยกันก่อนที่จะพบศพนะฮะนี่นายประสิทธิ์นะฮะ
ที่เสื้อดำแขนยาวใส่หมวกเนี่ยฮะยืนคุยกับคุณนฤทธิบุญนิ่มอยู่นี่ครับ
นายประสิทธิ์หรือว่าในบู้ บอกว่าเมื่อสิบเอ็ดกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
ตัวเขาแล้วก็ตัวผู้ตายคือในบอยกับเพื่อนคนอื่น
รวมผู้ตายด้วยเนี่ยหกคนนะฮะเป็นผู้ชายทั้งหมด
ไปดื่มสังสรรค์กันนะในช่วงเทศกาลตรุษจีน
ที่ร้านขายของชำหน้าปากซอยห่างจากจุดเจอศพสักสี่ร้อยเมตร
ตอนนั้นในบอยก็เมามากแล้วก็เดินเซนะฮะ
แก้วเหล้าในมือเนี่ยหกแล้วยังเดินชนโต๊ะด้วย
เพื่อนก็ชวนกลับบอกโอ้โหเมาแล้วไม่ไหวแล้ว
แต่ว่าตัวของในบู้ที่เล่าให้เราฟังเนี่ยแล้วก็ตัวในบอยคนตายเนี่ยนะฮะ
ได้ซื้อเหล้ากับน้ำแข็งเนี่ยกลับก็ได้แต่เดี๋ยวไปกินต่อที่บ้าน
อ่านัดกันว่าเดี๋ยวไปกินต่อบ้านในบู้นี่แหละก็พากันขี่มอเตอร์ไซค์นะฮะ
ให้ในบอยเนี่ยซ้อนท้ายเพื่อจะกลับไปเอารถจักรยานยนต์ของในบอย
ซึ่งจอดเอาไว้ที่ขนำในบู้เป็นคนขี่
หลังจากนั้นก็ขี่รถเพื่อจะไปดื่มต่อที่บ้านนะฮะ
คือตรงนี้ในบู้เขาบอกเขาส่งบอยแล้ว
เพื่อให้บอยเนี่ยเอาจักรยานยนต์ของบอยส่วนบู้เขาก็ขี่ไป ค่ะ
เพื่อไปรอที่บ้านซื้อเหล้าซื้อน้ำแข็งเตรียมเอาไว้แล้ว
พอไปถึงจุดเกิดเหตุไปเจอเพื่อนที่ชื่ออุด
กลับมาจากการหาปูก็จอดคุยกันแล้วบู้บอกว่า
บู้ก็ชวนอุดบอกเอ้ยไปดื่มด้วยกันต่อไหมนะฮะ
ก็บูก็ขี่รถนำหน้าไปนะครับแล้วก็มีในอุดเนี่ยขี่ตามไป
บอยขี่คันสุดท้าย ก็ตามกันไปสามคัน
ในบู้บอกว่าพอเข้ามาถึงบ้านเนี่ยที่เป็นจุดนัดพบ
ไม่มีใครขี่ตามเข้ามาเลยฮะ เขาก็เนี่ยอยู่ที่บ้าน ค่ะ
รออยู่ที่บ้านไม่มีใครมาเลยอีกสองคันเนี่ย
ก็ไปรออยู่ที่บ้านก็ นานเหมือนกันครับ
แล้วก็อาบน้ำอาบน้ำอะไรเสร็จก็รอ ก็ดูนาฬิกามันก็ตีสองแล้วครับ
ตีสองกว่าไม่มาเลยผมก็เลยนอนคิดว่าเพื่อนเขาคงจะไป
กินด้วยกันแล้วอะไรอย่างนี้ครับเพราะว่าเหล้าน่ะอยู่กับน้องผู้ตายนะครับ
นัดกันไปกินต่อที่บ้านผมที่ด้านนอกครับ
ก็เขาสนิทกันนะครับ นี่ฮะบู้ถึงบ้านแล้ว
จักรยานยนต์ของอุดกับบอยที่ขี่ตามหลังมาอีกสองคันยังไม่ถึง
ค่ะ แต่บอยเขาเสียชีวิตนะฮะตรงจุดนั้นแหละนะฮะ
ที่เขาเจอกันเลยเนี่ยกลางทางเนี่ย ก็ต้องไปถามอุดนะฮะ
คุณนฤทธิ์ได้เจอกับในอุดนะครับที่ในบู้เขาบอกฮะ
นี่ครับในอุดนี่เขาบอกว่าใช่ ยืนยันว่าวันนั้นเนี่ยเจอกันอย่างนี้นี่แหละ
แต่เขาไม่เกี่ยวข้องอะไรกับการเสียชีวิตของในบอยนะ
วันนั้นก็เพิ่งหาปูเสร็จระหว่างทางเนี่ยเจอในบู้กับในบอยอยู่กลางทาง
ก็ชักชวนกันไปกินเหล้าต่อที่บ้านในบู้
บอยตอนนั้นส่งเหล้าให้เขาดื่มฝาหนึ่งก่อนตอนนั้นกำลังคล่อมจักรยานยนต์อยู่
บอยก็ส่งเหล้าให้เขาฝาหนึ่งเขาก็ดื่มไปฝาหนึ่งนะครับ
หลังจากนั้นก็ขี่จักรยานยนต์ตามในบู้ไปอ่าส่วนตัวในบอยเนี่ย
ช่วงที่ตัวในอุดเขาบอกเขาออกรถจักรยานยนต์ไปเนี่ย
บอยเนี่ยคล่อมรถจักรยานยนต์อยู่แต่ยังไม่ได้สตาร์ทรถ
ไฟหน้ารถอะไรยังไม่ได้เปิดแต่เขาก็ไม่ได้เอกใจอะไร
เขาก็ขี่ตามในในในบู้ไปนะฮะแต่ระหว่างทางก่อนถึงบ้านในบู้เนี่ย
อุดบอกว่ามันผ่านบ้านตัวเขาก่อน เขาก็เลยแวะบ้านแป๊บนึง
แล้วกะว่าเดี๋ยวถ้าบอยขี่รถผ่านหน้าบ้านเขาเนี่ย
เขาจะได้ขี่ไปพร้อมกับบอย แต่ บอยก็ไม่ขี่รถผ่านมาสักที
ก็เลยเออสงสัยบอยคงไม่ไปแล้วมั้งสงสัยอาจจะเมาหนักมาก
คงจะกลับไปนอนแล้วมั้งหนีไปแล้วมั้งตัวเองก็เลย
งั้นก็ไม่ไปบ้างดีกว่าก็เลยอาบน้ำไปนอน
จนกระทั่งเนี่ยฮะมารู้ข่าวว่าเอ้าในบอยเสียชีวิต

คนสุดท้ายที่เจอตรงนั้น เออ แล้ว

คือชวนเขากินคนละฝาแค่นั้น แล้วเขาตอนพี่ ใช่
ขับออกไปเห็นรถเขาอยู่ รถสตาร์ทไหม ไม่สตาร์ทที
จากกระจกไม่สตาร์ทที ไฟไม่ติดยังไม่ติดทีเพราะไฟหน้ายังไม่ติด
ซึ่งเพื่อนของผู้ตายสองคนนี้ก็มาให้ปากคำให้ข้อมูลกับตำรวจไปแล้วนะครับ ท่านผู้ชมครับ ค่ะ
ชื่อว่านายสุภเชษรายาสกุลนะครับอายุสี่สิบปีนะฮะ
บอกว่าตอนนั้นเขาได้ช่วยเจ้าหน้าที่ออกตามหาตัวในบอยนะครับ
แล้วก็ยืนยืนอยู่ได้กลิ่นศพลอยมาเตะจมูกนะฮะก็เดินตามกลิ่นไป
แล้วลองมุดไปดูในท่อน้ำที่เป็นคูระบายน้ำ
ก้มลงไปก็เจอศพพอดีฮะ ก็เลยคิดว่าเอ๊ะถูกฆ่ายัดท่อหรือเปล่า
หรือถ้าเกิดจะเมาเนี่ยต้องเมาแบบเมาแล้วเดินมาตกคลอง
ค่ะ อ่าแล้วก็ไปติดในท่อเสียชีวิต เนื่องจากสภาพศพ
มันเข้าไปอยู่ในท่อทั้งตัวนะฮะ คือไม่ได้อยู่แค่แบบส่วนใดส่วนหนึ่ง
ส่วนขาส่วนแขนส่วนหัวไม่ใช่มันอยู่ทั้งตัวนะครับ
จุดที่เจอรถจักรยานยนต์ของผู้ตายล้มอยู่อยู่ห่างจากจุดเจอศพค่อนข้างไกล
เพราะฉะนั้นคนที่ไปเจอศพคนแรกเนี่ยนายสุประเชษที่บอกกับเราเนี่ย
บอกว่ามันแทบไม่มีเหตุผลที่ในบอยจะเดินลงจากจักรยานยนต์
แล้วก็พลัดไปเรื่อยเดินพลัดหลงไปเรื่อยจนไปตกคูน้ำแล้วก็แล้วก็ไปติดในท่อตาย
เพราะมันอยู่ห่างจากปากซอยตั้งว่าโอ้โหที่ว่าเขาเจอเพื่อนสองคันใช่ไหม
แล้วนัดกันว่าเดี๋ยวจะไปดื่มเหล้าบ้านเพื่อนกันเนี่ยนะฮะ
หรือหากคนตายจะคล่อมจักรยานยนต์อยู่ตามที่เพื่อนบอกเห็นครั้งสุดท้าย
คือคล่อมจักรยานยนต์อยู่แต่ยังไม่ได้สตาร์ทเครื่อง
แล้วถ้าพลัดตก หรือว่ารถล้มกลิ้งไปตกคูน้ำ
มันก็แทบเป็นไปไม่ได้เพราะว่าจุดที่เจอจักรยานยนต์กับจุดเจอศพ
มันห่างกันสักเจ็ดเมตรแล้วมันห่างจากปากซอยที่ว่านัดแนะกับเพื่อนอยู่ก็โอ้โห
ก็ไกลอยู่พอสมควร แต่หากย้อนไปเมื่อสองวันก่อนคือสิบสองกุมภาพันธ์
เขาดื่มเหล้ากับเพื่อนนัดกันเนี่ยคือสิบเอ็ดกุมภาพันธ์ ค่ะ
กุมภาพันธ์เนี่ย ในพื้นที่แถวนี้ที่เจอศพเนี่ยนะฮะ
ฝนตกหนักมากนะครับ มันก็อาจจะเป็นไปได้ว่าเขาอาจจะไปพลัดตกตรงไหน
แล้วน้ำมันเยอะศพก็ลอยผ่านเข้ามาจนเข้าไปติดอยู่ในท่อ
มันก็อาจจะเป็นไปได้หรือเปล่าแต่ เนื่องจากความลึกของน้ำมันสูงแค่สามสิบเซนติเมตรเท่านั้น
ท่อที่เจอศพยาวสิบเมตรเส้นผ่าศูนย์กลางแปดสิบเซนติเมตร
แต่น้ำที่มันเข้าไปในท่อสูงแค่สักสามสิบเซน
มองอีกมุมนึงแล้วศพจะเข้าไปติดขนาดนั้นได้หรือเปล่าเนี่ย
คุณนฤทธิ์ได้เจอกับพ่อของในบอยนะครับคุณพ่ออายุห้าสิบห้านะฮะชื่อนายพิชัยนะครับ
คุณพ่อเนี่ยบอกว่า บอยนี่เป็นลูกคนเดียวนะครับ
อยเคยมีภรรยาแต่ว่าแยกทางกันไปหลายปีแล้ว
พ่อของในบอยนะฮะเสื้อสีฟ้าเนี่ย ก่อนหน้าที่ลูกชายจะหายตัวไป
มีเหตุแปลกเกิดขึ้นตอนที่เอาอาหารไปเก็บ
แล้วถ้วยน้ำพริกที่ถืออยู่เนี่ยมันหล่น หล่นแล้วกระจายทั่วบ้านเลย
ตอนนั้นก็ยังเป็นห่วงลูกชายอยู่ว่าจะเป็นยังไงบ้าง
ลูกชายเพิ่งขี่รถออกจากบ้านไปนะฮะตอนที่ถ้วยน้ำพริกหล่น
พอมานึกย้อนดูมันอาจจะเป็นลางสังหรณ์หรือเปล่า
พ่อของบอยเนี่ยยอมรับนะครับบอกว่าติดใจสาเหตุการตายของลูกชาย
เนื่องจากบาดแผลที่ศีรษะของลูกเนี่ยเป็นแผลค่อนข้างใหญ่
มันน่าจะถูกทำร้ายมากกว่าที่จะเดินเมา
เมาแล้วแบบล้มแล้วตกลงไปในคูระบายน้ำแล้วหัวฟาดท่อเสียชีวิต

ว่าที่แผลมันใหญ่เห็นแผลมันใหญ่นะ การที่เมาแล้วหัวไปฟาดนู่นนี่นั่นโน่นแล้วเป็นแผลเนี่ยขนาดใหญ่ไม่น่าใช่ เป็นไปได้ยาก ก็อันนี้ก็
แล้วแล้วแต่หมอพิสูจน์ดูก่อนนะแต่พ่อยังติดใจลักษณะแผลเหรอครับ
ผมก็ไม่คิดว่ามันจะล้มเป็นแผลใหญ่อย่างนั้น

ไม่เชื่อเลยเรื่องว่ามันจะคานเข้าไปเอง
ทีนี้ถ้าดูข้อสงสัยนะฮะ
เกี่ยวกับเรื่องของสภาพศพของในบอยนะครับ
ท่านผู้ชมครับ ลักษณะของศพ ที่ยัดท่อ
พ่อผู้ตายกับคนเจอศพเนี่ยนะครับ
ถ้าจะดูเนี่ยเขาบอกว่ามีบาดแผลขนาดใหญ่ที่ศีรษะ
ซึ่งไม่น่าจะเกิดจากรถล้มหรือว่าหัวฟาดท่อ
จักรยานยนต์เนี่ยจอดอยู่ห่างจุดเจอศพเจ็ดเมตร
มันยากที่แบบโอ้โหจะล้มตรงนี้แล้วก็กลิ้งตกลงในคูน้ำ
ศพถูกยัดในท่อทั้งตัวลักษณะเหมือนถูกยัด
ไม่ใช่ว่าไปติดค้างเพราะว่าไหลตามน้ำ
หากคนตายตกน้ำท่อระบายน้ำเนี่ย
แล้วศพลอยไปติดในท่อทั้งตัวเนี่ยมันก็น่าจะยาก
เพราะในท่อมีแท่งเหล็กอยู่ตรงกลาง
ศพไม่น่าจะลอยผ่านเข้าไปได้ขนาดนั้น ค่ะ
แล้วช่วงนั้นแม้ว่าจะฝนตกแต่น้ำมันก็สูงแค่สักสามสิบเซนติเมตรเท่านั้นเอง
อันนี้ ข้อพิรุษนะที่ทางพ่อกับคนเจอศพ

ท่านผู้ชมครับวันนี้เราถามไปยัง
พันธุ์ตำรวจเอกธีรวัตรเลี่ยมสุวรรณ

ผลการชนะสูตรเบื้องต้นเนี่ยแผลที่ศีรษะที่เจอ

เพราะว่าศพเขาติดอยู่ในท่อยังไงต้องดึงออกมานะ
ไม่มีร่องรอยการถูกทำร้ายอย่างอื่นคาดว่าน่าจะเมา
แล้วเดินไปตกท่อระบายน้ำเองมากกว่า
แต่เพื่อความสิ้นสงสัยเนี่ยเดี๋ยวเจ้าหน้าที่จะตรวจสอบอย่างละเอียดให้
จะเอาให้สิ้นสงสัยญาติจะได้ไม่ติดใจ